คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
ที่จังหวัดชนบุรีหนุ่มวัยสิบเก้าปีขี่จักรยานยนต์ไปส่งแฟนสาวที่โรงเรียนนะครับ
ระหว่างทางเกิดอุบัติเหตุรถเสียหลักล้ม

สาเหตุนั้นคาดว่าเกิดจากจักรยานยนต์ดอกยางศึกนะครับ

ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
กู้ภัยมูลนิธิธรรมรสมีมณีรัฐเข้าช่วยเหลือนายอดีศักดิ์คำอินอายุ สิบเก้า ปี
ที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสนอนอยู่ใต้รถบัตรโดยสารสายชนบุรีสัตหีบ
บริเวณแยกอ่างศิลาถนนสุขุมวิทขาเข้าตำบลเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
จากการตรวจสอบพบมีบาดแผลตามร่างกายหลายจุดและมีเลือดไหลออกตามใบหน้า

ส่วนนักเรียนหญิงอายุ สิบหก ปีที่นั่งซ้อนท้ายมาด้วย ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
นักเรียนหญิงอายุ สิบหก ปีเล่าว่า ก่อนเกิดเหตุนั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ของผู้บาดเจ็บ
เพื่อไปส่งที่โรงเรียนแต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุ
รถไปเฉียวชนกับรถจักรยานยนต์อีกคันทำให้เสียหลักพุ่งชนรถบัสแล้วล้มคว่ำ
คนขับขี่จึงพุ่งเข้าไปใต้ท้องรถ
ซึ่งจากการสังเกตพบว่ารถจักรยานยนต์คันนี้ดอกยางสึก

ว่าเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้น
อีกรายเกิดขึ้นบนถนนสุขุมวิทย์ในพื้นที่ตำบลบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
กู้ภัยเข้าช่วยเหลือนายอภิชาติสุดสำอายุสิบเจ็ดปี
คนขับขี่รถจักรยานยนต์ซึ่งเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง
หลังขี่รถจักรยานยนต์พุ่งชนท้ายรถบัสรับส่งนักเรียนที่จอดอยู่ริมถนน
ซึ่งจากการตรวจสอบพบว่าได้รับบาดเจ็บศีรษะแตกขาขวาหัก
และมีบาดแผลถลอกตามร่างกายจึงรีบนำส่งโรงพยาบาล
ผู้เห็นเหตุการณ์ระบุว่าเห็นรถบัสรับส่งนักเรียนขับมาจอดไว้ริมถนนไม่นาน
นักศึกษาหนุ่มก็ขี่รถจักรยานยนต์มาด้วยความเร็ว พุ่งชนท้ายจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
ที่จังหวัดหนองคายเกิดอุบัติเหตุรถกระบะติดตู้ทึบส่งขนมปัง
เสียหลักพลิกตะแคงอยู่กลางถนนสายหนองคายพลพิสัย ในพื้นที่บ้านสันติสุขตำบลบ้านเดืออำเภอเมืองหนองคาย
ซึ่งที่เกิดเหตุไม่พบคู่กรณีมีเพียงขนมปังหล่นเกลื่อนถนน
แม่ค้าขนมปังอายุ ห้าสิบ ปี ซึ่งเป็นคนขับรถกระบะเปิดเผยว่า ก่อนเกิดเหตุขับรถไปรับขนมปังในตัวเมืองหนองคาย
เพื่อนำไปขายในหมู่บ้าน ขากลับมีอาการหลับในจึงเกิดอุบัติเหตุขึ้น
โชคดีที่สองแม่ลูกถูกเสร็จกระจกบาดที่แขนและฝ่ามือได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้น
ปิดท้ายด้วยผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งโพสต์ภาพและข้อความเตือนผู้ใช้รถใช้ถนนว่า
ตรงสี่แยกประจวบคิริขันมีรถยนต์และรถจักรยานยนต์ขี่ย้อนสอนกันเป็นจำนวนมาก
เพียงเพราะไม่อยากไปกลับรถไกลทำให้หวิดเกิดอุบัติเหตุขึ้นหลายครั้ง
จึงอยากให้ตำรวจในท้องที่ช่วยกวดขันวินัยจราจร
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่สำรวจพบว่าจุดดังกล่าวคือถนนประจวบคีรีขันธ์
ซึ่งเป็นเส้นหลักเข้าตัวเมืองและอยู่ห่างจากสี่แยกถนนเพชรเกษมประมาณสามร้อยเมตร
ตั้งแต่ช่วงเย็นถึงช่วงค่ำมีผู้ขับขี่รถหลายรายย้อนสอนเพื่อเข้าห้าง
และย้อนไปยังสี่แยกถนนเพชรเกษมเพราะไม่อยากไปกลับรถ
แม้ที่กำแพงของห้างจะติดป้ายเตือนขนาดใหญ่ห้ามย้อนสอนเอาไว้ก็ตาม
ล่าสุดสพเมืองประจวบคีรีขันธ์ได้โพสต์ข้อความระบุว่า
ที่ผ่านมาตำรวจจราจรได้ลงพื้นที่กวดขัน
และเปรียบเทียบปรับผู้กระทำผิดอย่างต่อเนื่องแต่ไม่เข็ดลาบ
ยังมีผู้ฉวยโอกาสขับรถย้อนสอนอยู่บ่อยครั้ง
ซึ่งหลังจากนี้จะเพิ่มความเข้มงวดในการจับกลุ่มผู้กระทำผิด
เพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้น